สวัสดีครับสวัสดีครับ มาพายุฝนฟ้ากระหน่ำมากจริง มดดำอยากดื่มน้ำหรือกาแฟสักแก้วไหมเดี๋ยวพี่จะเอาให้
ให้คุณหน่อย แล้วเธอไม่คิดว่าในใจฉันอยากจะใส่ที่เธอแดกโอ๊ยให้กินบ้างเลยเหรอ ผมถามคุณเฉยๆผมไม่ได้จะไปพูดถึงไซยาไนด์เลย
ผมถามว่าคุณเหนื่อยไหม คุณหายใจหายคอเป็นเรื่องพวกนี้ไปหมด ไม่วันนี้ทุกคนรู้ อ๋อก็ฉันติดตามข่าวฉันดูรายการเธอ ซึ่งมันมีประโยชน์เมื่อวานนี้ทำให้รู้ว่าอาตุ๋ยสวัสดีค่ะ โอ้โห อาตุ๋ย
สวัสดีครับตุ๋ยครับ แล้วแบบว่าเหมือนเหมือนละครเหมือนหนังเลยอะ

นางก็เลยมา นางเลยบอกมาก็บ่นไปนางว่า

ใช่ก็ยังคิดว่าเรายังคบกันอยู่หรือเปล่า

ใช่ปกติตอนตอนช่วงเย็นพี่มดก็ต้องดื่มกาแฟค่ะช่วงเย็น

ฆ่าคนเหมือนแบบว่าใบไม้ล่วงเลยอะ
คือถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง

เหมือนกับมีพฤติกรรมที่

คือสิ่งที่แบบมันมันมันผิดหรือมันถูก รู้สึกเหมือนเหมือนกับ แล้วจะจะติดคุก
แบบเด็ดผักอะ ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าจากคลิปอะแล้วปรากฏว่าหลังจากที่ข่าวนำเสนอออกไปปุ๊บอะ
ทุกคนบอกเฮ้ยใช่แล้วแบบเป็นแพลตฟอร์มใช้คำว่าแพลตฟอร์มเดียวกันเลยคือ
พาไปทำบุญชวนเล่นแชร์ก่อนเล่นแชร์ปุ๊บพาไปทำบุญ
สักพักตายตายแบบไม่มีสาเหตุ
คือลักษณะจะคล้ายกันเกือบหมดเลยล่ะ

ลักษณะใกล้ เคียงกัน อ่า คล้ายๆ กัน อืม คล้ายๆ กันอืม
เดี๋ยวไปว่ากันเรื่องนี้ เอาเรื่องพายุก่อน เดี๋ยวนี้เล่าให้ฟัง
พายุฝนฟ้าขนองอย่างที่บอกไป
แล้วก็ทำให้ในหลายพื้นที่เนี่ยค่ะเกิดเหตุการณ์ต่างทั้ง
มีลูกเห็บตกฝนฟ้าขนองมา
พายุเนี่ยก็พัดเสาไฟฟ้าแรงสูงนะคะ
ต้นล้มขวางถนนมิตรภาพ
ก็ทำให้รถติดยาวกันเลยทีเดียวในช่วงปากช่องอะนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานการจราจรบนถนนมิตรภาพขาเข้านครราชศรีมาค่ะ
อยู่ในช่วงเขตตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
รถติดเนี่ยเป็นแถวยาวหลายกิโลหลังจากช่วงกลางดึกประมาณสักยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ
พายุลมฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วก็ส่งผลให้เสาไฟฟ้าแรงสูงขนาดใหญ่
สิบต้นเนี่ยค่ะล้มลงมาระยะทางก็ประมาณสี่ร้อยเมตรนะคะ
ก็เลยทำให้รถที่จะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
วิ่งได้ช่องทางเดียวซึ่งปกติเนี่ยค่ะ
ถนนเส้นนี้วิ่งได้สามช่องทางนะคะ โดยทางการไฟฟ้าเองเขาก็เลยนำป้ายเตือนอันตรายเนี่ย
ไปตั้งบนถนนเพื่อจะแจ้งให้กับประชาชนได้รับทราบด้วย ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขากลางดง
เขามีการประสานงานไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะแล้วก็ทั้งอำเภอปากช่องอำเภอใกล้เคียง
ระดมกำลังทั้งรถเคนเจ้าหน้าที่อุปกรณ์เข้าไปซ่อมแซมแล้วก็ยกเสาไฟฟ้าที่ล้ม
รวมทั้งต้องมีการปักเสาไฟฟ้าแล้วก็เดินสายไฟฟ้าใหม่นะคะ ส่วนเรื่องของการจราจรที่ติดขัดเนี่ย
ก็มีการประสานกำลังตำรวจทางหลวงตั้งกรวยยางเปิดช่องทางพิเศษคือให้วิ่งสวนทางอะค่ะ
ตั้งแต่กิโลเมตรที่สี่สิบเจ็ดในจุดกลับรถทางเข้าหมู่บ้านปางอโศก
ไปเข้าช่องทางเดิมที่กิโลเมตรที่ห้าสิบก็คือตรงหน้าฟาร์มโชคชัย
เพื่อให้การจราจรเนี่ยมันเป็นไปได้นะคะ ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้กำกับดูแล
เรื่องของการประปาส่วนภูมิภาคที่ให้บริการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานด้านน้ำประปา
ในพื้นที่ เจ็ดสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศเนี่ยค่ะ ก็มีการเปิดเผยเรื่องของกระแสข่าวว่าการเตรียมขอปรับค่าน้ำประปา
เนื่องจากว่าต้นทุนการผลิตน้ำปลาปลาที่มันปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะตอนนี้อย่างที่เราคุยกันไปวันนั้น
เขาบอกว่ายังไม่มีการเสนอให้กระทรวงมหาดไทยพิจารณาการปรับขึ้นค่าน้ำประปาแต่อย่างใดนะคะ อืม
คือวันก่อนเราบอกว่าน่าจะมีผลอีกสักสองเดือนตอนนี้ออกมาบอกว่ายังไม่ได้มีการเสนอเกี่ยวกับกระทรวงมหาดไทย
เรื่องของการขอขึ้นค่าน้ำปลาปลาเลยทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีการเน้นย้ำออกมาค่ะ
บอกว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมุ่งมั่นที่จะดำเนินงานทั้งเรื่องของการขยายเขตให้บริการน้ำประปา
รองรับความต้องการใช้น้ำในส่วนภูมิภาคเพื่อที่จะให้ประโยชน์ของประชาชนเนี่ยมันสอดคล้องกับนโยบาย
บำบัดทุกข์บำรุงสุขของกระทรวงมหาดไทยตลอดจนให้ความสำคัญในเรื่องของการบริหารจัดการลดน้ำสูญเสีย
เพื่อให้มีปริมาณน้ำเนี่ยกลับคืนมาให้กับบริการกับประชาชนได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยค่ะ
ก็เรื่องของการลดค่าใช้จ่ายก็ดำเนินงานต่างๆจะช่วยบรรเทาการปรับลดต้นทุนที่เพิ่มขึ้นแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เสนอ
แต่ก็โอเคยี่สิบกว่าปีที่เราไม่เคยขึ้นค่าน้ำกันมาในขณะที่ไฟมันขึ้นมาตลอดอะใช่ไหมล่ะ
ที่จริงแล้วเขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งขึ้นพร้อมพร้อมกันไหม คือตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเขาเอาต้นทุนเรื่องของการผลิตน้ำปลาปลาออกมาก็ก็จะเห็นว่าอะ
ต้นทุนมันดูสูงกว่าที่ที่เราใช้กันอยู่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าค่าไฟเดือนหน้ามาเอาเสื้อกันหนาวมาใส่กันอีกรอบหนึ่งก่อน
เห็นค่าไฟตอนนี้ หนาวเลย ไม่ใช่เพราะเวลาค่าไฟมาปุ๊บก็หนาวปั๊บอยู่แล้ว
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าไฟเดือนหน้าค่า เอฟ ที ยังไม่ลงเพราะว่ามันมีผลมาจากการใช้เดือนนี้
ใช่ไหมฮะ ค่าน้ำก็อย่าพึ่งแล้วกัน ฮะ ลง ขยับ พฤษภานิดหน่อย พฤษภาก็เนี่ยแหละ รอ
ลงตอนนี้รู้สึกจะลงเยอะเหมือนกันมากกว่าสองสตางค์แล้วล่ะ
ก็ไปดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป แต่อะไร มองทำไม แต่อะไรครับผมรอฟังคุณอยู่ครับ
ทำไมเหรอไม่ได้เจอหลายวันเป็นบ้า หลายวันผมเจอคุณหลายวันแล้วคิดถึงไง
ฉันดีใจเธอฉันจัดงานการแบบสมูทมาก ชีวิตฉันดีมาก คิดถึงมาก
ไม่ได้เจอมดดำนานมากเลยนะ หลายวันเนอะ หลายวันหลายวันค่ะ
ว่าจันทร์อังคารไม่ได้เจอวันศุกร์ไม่ได้เจอไหม เออศุกร์ก็ไม่เจอโอ้โหหลายวันมาก แล้วแหละ กาแฟไหม ฮะ
แพ้ใครกิน เหรอ หน่อยเลยอะ ให้แม่ไง เดี๋ยวนี้ชงเดี๋ยวนี้ชงเองเพราะว่า
มาชงเองเลยจริง เพราะว่าเขาสร้างสมบุญบารมีไว้เยอะไงเขาสร้าง
ของหนูอาของหนูก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เว้ยยังมีแค่แบบว่าเออชงเอง
บางคนอะ ระวังเถอะมันจะยิ่งกว่าไซยานะยาสั่งมึงยา สั่ง ทำไมคะ ไม่ หรอกคุณโชว์เองดีแล้ว
ทำไม ระวังระวังว่าวันหนึ่งจะตายเพราะตัวเองนะ ขอให้คำพูดเนี้ยคืนสนองนะอีหนุ่ม
ขอให้คำพูดนี้คือสนองแกนะอีหนุ่มแม่มึงคิดได้ยังไงคำเหล่านี้ อันนี้คิดถึงกันใช่ไหม
คิดถึงกันใช่ไหม นี่วิธีการหยอกเอิญเวลาไม่เจอกันนานๆ

เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
กับนายปรีชาไคร่ควร
คิดออกไหมฮะก็คือครูปีชานั่นแหละ
ว่าไอ้กรณีหวยสามสิบล้านอลละเวงเนี่ย
กับร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลหรือหมวดจรูน
ตอนนั้นน่ะกลายเป็นข่าวโด่งดังยิ่งกว่าละครจริง

ต่อมานายปรีชาก็ได้เขียนข้อมูลโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ระบุว่าคดีหวยสามสิบล้าน เนิ่นมาเกือบหกปี
สิ่งที่ค้นพบอีกหลายประการเร็วๆนี้คือความจริงจะปรากฏ
แล้วมีแอดด้วยนะฮะความจริงก็คือความจริง
นี่คือสโลแกน นั่นแหละคือสโลแกนประจำตัวแกเลยแหละ ความจริง

ล่าสุดเนี่ยครูปรีชาเขาเปิดเขายังลงสอสออยู่ไหม

เขาลงสอสอเพราะว่าเขาบอกจะทำให้หวยเนี่ยเป็นแปดสิบบาท
มันก็เป็นอยู่แล้วเนาะนะครับเขาบอกว่านายปีชาเนี่ย
เป็นเปิดถึงกรณีที่มาโพสต์เฟซบุ๊คว่า
คลิปที่นายสิทธาเนี่ยนำไปโพสต์เผยแพร่เนี่ย
เป็นการแอบบันทึกภาพโดยที่ตนเนี่ยไม่รู้ตัว
โดยเหตุเนี่ยเกิดขึ้นวันที่สามธันวาคม
ขนาดนั้นน่ะตนสอนอยู่
แล้วก็มีการพูดคุยกันนานกว่าหนึ่งชั่วโมง

ทีมงานของทนายตั้มตอนนั้นเป็นวัยรุ่นอยู่สองสามคน
แล้วก็ระบุว่ามาเป็นผู้ประสานงานระหว่างตนกับลุงจรูน

แต่รู้สึกว่าตอนนี้เงินไปอยู่ที่หมวดจรูนแล้ว

จากนั้นก็ขอดูโทรศัพท์ของตน
ก็คือเอาโทรศัพท์ครูปีชามาดู
เพื่อดูบันทึกการพูดคุย
การสั่งซื้อลอตเตอรี่ทางแอปพลิเคชันไลน์

มีการสั่งซื้อลอตเตอรี่เลขดังกล่าวจริง
จะให้ลุงจรูนเนี่ยบอกเอางี้
เป็นแค่ครูบ้านนอกคนหนึ่ง คิดแต่เพียงว่ามีคนมาประสานงานให้ก็ดี

ทนายสิทธาไม่ได้บอกว่าตัวเขาเป็นทนายความ
ดังนั้นตนจะรวบรวมข้อมูลเดี๋ยวตอนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเริ่มเปิดโปรง
ทนายสิทธาหรือนายสิทธาในคดีหวยสามสิบล้าน
เพราะหลักฐานสำคัญของคดีนั้นหายไปคือซองพลาสติก
ซองพลาสติกที่ใส่ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอะหายไปไหน
แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดในวันที่เกิดเหตุ
แล้วก็การนำหลักฐานที่ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย
เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทำให้คดีหวยสามสิบล้าน
ที่ตนเนี่ยเป็นโจทย์จะถูกยกฟ้อง
นี่นะฮะเขาบอกว่าเรื่องราวเนี่ยก็มีการพูดถึงคุณชูวิทย์ด้วย
อ่าเพราะคุณชุวิตมีออกมาพูดถึงทนายตั้มเมื่อวันก่อนนะ
เนาะก็บอกว่าก็เนี่ยทนายปีชาวันนี้คุณลองไปอ่าน
ดูในอ้อยสีและผองเผือกเนี่ยนะครับ
ว่าทั้งหมดเป็นยังไงอะไรยังไงเกี่ยวกับ เงื่อนงำหวยสามสิบล้าน
แต่ทนายตั้มเขาก็บอกมาแล้วนะ
อย่างน้อยผมไปเจอหรือทานข้าวกับใครก็มั่นใจได้ว่า
ไม่อัดคลิปไว้แบ็คเมย์แน่นอน
นี่คือการสิ่งที่ทนายตั้มเขาก็เสียกลับมาเหมือนกัน
โอเคนะครับเดี๋ยวไปขอรบทรงชาติสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาครับ
ไปแอมซะหน่อยหรือว่าวันนี้คนพูดถึงไซยาไนด์กันเต็มไปหมดเลยเธอ จ ใช่
จริงแล้วไงว่าแบบทำไมคนเรามันฆ่าคนได้เยอะขนาดนั้น
ในระยะเวลาไม่กี่ปีอะ อืมตอนแรกเมื่อวานบอกว่าแปด สักพักทุ่มสองทุ่มบอกสิบ
วันนี้บิ๊กโจ๊กมาบอกว่าสิบสอง ดูดิแล้วทุกคนเป็นคนรอบข้างนางหมดเลยนะ สอง
เป็นครูบางคนเป็นตำรวจ อืมแล้วอย่างน้อยเสียชีวิตแล้ว
ถูกต้องแล้วคนล่าสุดที่ไปปล่อยปลาเนี่ยเป็นเพื่อนที่คบกันมาเป็นสิบสิบปีนะ
มันก็มีเหตุการณ์แบบไล่เลี่ยงกันมาหลายอย่างนะคะ
ซึ่งจากกรณีที่แอมหรือว่านางสารารัฐผู้ต้องหาตามไหมจับสารอาญา
แล้วก็ไล่เรียงเหตุการณ์ต่างนานามานะคะ
ซึ่งบอกว่าลักษณะของคดีอย่างนี้
มันมีหลายคดีที่ใกล้เคียงกันเลยค่ะ
รวมไปถึงมีผู้เสียชีวิตหลายราย
จากแนวทางการสืบสวนเนี่ยตำรวจเขาเชื่อว่า
นางแอมเนี่ยนางสารารัฐเนี่ยน่าจะนะคะเป็นผู้นำสายไนท์
ซึ่งเป็นสารเคมีอันตรายไปผสมใส่อาหาร

เพื่อที่จะหวังลักทรัพย์สินมีค่าออกไป
ซึ่งล่าสุดมีการรายงานการสืบสวนออกมา
หลังจากที่ผู้ต้องหานำขวดบรรจุสารสายไนท์มาใช้ก่อเหตุ
เขาบอกว่าได้มีการว่าจ้างให้เยาวชนกลุ่มหนึ่งแถวบ้าน
ช่วยนำเอาไปฝังเพื่อทำลายหลักฐาน
แต่ปรากฏว่าหลังจากมันมีการนำเสนอข่าวของนางสารารัฐออกไปเนี่ย

พยานต่างเนี่ยเขาก็เลยรู้เรื่อง

ตัวหลักฐานนี้ค่ะกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ใช้มัดตัวผู้ต้องหาเลย
โดยสารไซยาไนท์ต้องบอกว่าเป็นสารอันตรายนะคะ
เป็นสารเคมีอันตรายที่ออกฤทธิ์แบบรวดเร็ว
แล้วก็มีความเป็นพิษสูงมาก
ทีนี้เมื่อผู้ต้องหานำไปใช้ในการสังหารเหยื่อ

อาจจะทำให้ตัวผู้ต้องหาเองเขาได้รับอันตรายไปด้วย
เพราะว่าเขาต้องใช้มือหยิบจับ

โดยเขาเนี่ยไม่ได้ใส่ถุงมือป้องกันเพราะว่ามันต้องใช้เว
ลงมือก่อเหตุแบบรวดเร็วแต่สำหรับสารไซยาไนด์เนี่ยค่ะมันสามารถซึมซับเข้าสู่ร่างกายได้แบบง่ายเลยซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยนำมาใช้ก่อเหตุบ่อยครั้ง
ก็เป็นไปได้ว่าร่างกายเขาอาจจะรับสารพิษไปด้วยเช่นกัน
คือก็มีศาสตราจารย์นายแพทย์มานพ
เป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยการแพทย์แม่นยำ
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล

เป็นสารที่อันตรายร้ายแรงมาก

ก็จะส่งผลให้เซลล์เสมือนขาดออกซิเจนรุนแรงในระดับเซลล์
ทั้งที่ออกซิเจนในเลือดมันปกติอะค่ะ

เขาบอกว่าเป็นหนึ่งส่วนในล้านส่วนเนี่ย

เพราะว่าอวัยวะทั่วร่างกายมันขาดออกซิเจน

ถ้าทราบเร็วหรือมีข้อสงสัยว่าถูกพิษเนี่ย

เนื่องจากว่ายามีผลข้างเคียงน้อย
แต่ในหลายกรณีที่มันเกิดเหตุกันมาเนี่ย
เขาไม่รู้ไงว่ามันมีสารตัวนี้
แล้วมีการรับประทานกันเข้าไปอย่างนี้

ซึ่งอย่างที่รถเมย์บอกไปนะครับว่า

มันก็เกิดขึ้นจากกรณีของทางคุณก้อยนะครับ

หลายคนก็ไม่ได้สงสัยเกี่ยวกับคดีนี้นะฮะ
จนกระทั่งมาทางฝั่งของครอบครัวแล้วก็ญาติของทางคุณก้อยเองเนี่ย
เขาติดใจประเด็นเรื่องของทางที่คุณก้อยเนี่ยตาย
สาเหตุเพราะว่าวันที่ก้อยเนี่ยจะออกไป ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
เขาบอกว่ามีคนในครอบครัวเองเนี่ยสงสัย
เพราะว่าเหมือนกับก้อยเนี่ยมีความรู้สึกว่าไม่อยากออกไปในวันนั้น นะครับอืม

ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ก้อยเนี่ยหายตัวไปนะฮะ
ทางฝั่งของญาติเองได้มีการประกาศตามหาตัวว่าก้อยอยู่ที่ไหนนะครับ
มีการโทรศัพท์ไปหาเพื่อนของก้อยคนหนึ่งชื่อว่าแอม
แอมบอกว่าแอมไม่รู้เรื่องแอมอยู่นู่นนครปฐมบ้างอยู่อยุธยาต่างๆนานา

หลังจากนั้นในมุมของทางฝั่งของครอบครัวเนี่ยก็เลยมีการประกาศตามหาว่า
ใครเห็นผู้หญิงคนนี้บ้างนะฮะก็คือลงรูปก้อยไป
จนกระทั่งมีบุคคลซึ่งเรียกว่าเป็นพลเมืองดีก็แล้วกันนะฮะ
ได้มีการส่งข้อมูลมาพร้อมกับภาพของก้อย
ซึ่งเป็นร่างที่ไร้วิญญาณแล้วนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งอยู่ที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าพอญาติเห็นบอกว่าเนี่ยคือก้อยน้องสาวเขาแน่นอน
พอแม่เห็นแม่เป็นลมเลยบอกนี่คือก้อยแล้วก้อยเสียชีวิตแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยทางญาติเนี่ยนะฮะได้มีการส่งภาพของก้อยเนี่ย
ไปหาทางแอมซึ่งเป็นเพื่อนที่บอกว่าไม่ได้เจอเนี่ยแหละ
แล้วส่งบอกว่ารู้หรือยังแอมว่าก้อยเนี่ยตายแล้ว
ส่งรูปของก้อยไปให้ดูปรากฏว่าแอมตอบมาว่า
เฮ้ยที่ไหนเมื่อไหร่ยังไง

หลังจากนั้นเนี่ยนะครับทางฝั่งของญาติญาติของก้อยเนี่ย

อะไรขึ้นจนกระทั่งไปพบรถของก้อยจอดอยู่ที่หน้าบ้านของ
ตำรวจคนหนึ่งหลังจากนั้น ได้มีการไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
คุณผู้ชมครับ แล้วก็ถึงได้เห็นนะครับว่าในเวลาเช้าของวันที่
สิบสี่นะครับทางฝั่งของ ก้อยเนี่ยขับรถคันหนึ่งไปหาทางฝั่งของ
แอมในสถานที่จุดนัดพบนะฮะเนี่ยเป็นภาพนี้ครับแล้วหลังจากนั้น
เนี่ยนะฮะทางฝั่งของก้อยเองเนี่ยก็จอดรถทิ้งเอาไว้หน้าบ้านของ
นายตำรวจท่านหนึ่ง แล้วก็ลงจากรถของก้อยเองแล้วก็มาขึ้นรถของ
ทางฝั่งของแอม นี่คือภาพในตอนเช้านะฮะเป็นปฐมบทเลยนะครับ อ่า
เนี่ยนะฮะ ขออนุญาตเล่าย้อนหลังให้ฟังอีกทีแล้วกัน
เชื่อว่าหลายท่านคงจะคงคงจะฟังไปบ้างแล้วนะฮะแต่อันนี้เป็นภาพเช้า
วันเกิดเหตุเลยนะครับอันนี้ในพูดในมุมของก้อยก่อนนะฮะ
เนี่ยฮะก้อยผู้เสียชีวิตก็มาจอดรถแล้วหลังจากนั้นเราจะเห็นนะครับ
ว่าทางก้อยเนี่ยลงจากรถมา แล้วเดี๋ยวจะเดินขึ้นรถของทางฝั่ง
แอมซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ เนี่ยนะฮะอะเดี๋ยวลองดูนะครับ
อืม ครับ ภาพได้ขนาดนี้ โชคดีที่มีกล้องวงจร
นะฮะเดี๋ยวลองดูนะนี่มาแล้วนี่คือก้อยเห็นไหมฮะ
ก็ให้ขึ้นรถไปหลังจากนั้นครับคุณผู้ชมครับ ภาพอีกตัวหนึ่งนะครับ
เป็นกล้องวงจรปิดตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ท่าน้ำแม่กรองที่บ้านโป่ง
อืม นะฮะที่ท่าน้ำที่แม่ที่บ้านโป่งนะครับก็ทำให้เราได้เห็นนะครับ
ว่ารถคันเดียวกันไปจอดแล้วทั้งสองคนนะฮะคือก้อยกับทางฝั่งของแอมลงมา
หลังจากนั้นก้อยเดินถูถึงปลามานะฮะจะไปปล่อยปลาที่ท่าน้ำ
ส่วนแอมเองบอกว่าขอไปหาห้องน้ำก่อนเชื่อว่าเป็นแบบนั้นนะฮะ
ไม่มีใครบอกได้ว่าเขาขอตัวไปไหนแต่เราสันนิษฐานได้ว่าเขากำลังจะไปหาห้องน้ำ
แล้วก็ปล่อยให้ก้อยเนี่ยเดินมาเองเพื่อให้ตัวเองเนี่ยออกมาจากห่างจากก้อยก่อน
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะผู้ก่อเหตุก็คือแอมเนี่ยเดินไปฝั่งนู้น
แล้วมีการไปถามคนบางคนที่อยู่แถวนั้นว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหน
แต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้เข้าห้องน้ำนะฮะไม่ได้เข้าห้องน้ำนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเดินมาแล้วเฉง้อมองดูอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมีอีกฝั่งถนนหนึ่ง
ซึ่งก้อยเองได้มีการลงท่าน้ำไปแล้ว นะฮะ อ่าโอเค ตัดภาพ นี้ไปนะอ่านี่ที่ตอนมา
หลังจากนั้นเราจะเห็นภาพของก้อยเดินลงท่าน้ำ น้ำปล่อยภาพต่อมาได้เลยครับ
อะ นี่นะฮะอันนั้นเป็นภาพที่ทางฝั่งของผู้เสียชีวิต
คือก้อยเนี่ยเดินลงท่าน้ำไปนะครับ เดินลงไปนะฮะ อยู่
จนกระทั่งไปปล่อยปลา นะฮะลงไปปล่อยปลาเสร็จแล้วเธอเดินกลับขึ้นมา
เพื่อจะขึ้นมาด้านบนปรากฏว่าเดินไปได้ครึ่งบันไดฮะ อืม
แล้วแกก็ล้มลง หลังจากนั้นตัดไปดูภาพของแอมนะฮะ อ่า
เดี๋ยวเราเราดูภาพของแอมอ่า อะเนี่ยนะฮะตัวแอมเองเนี่ย
พอมองเห็นเสร็จปุ๊บกึ่งวิ่งกึ่งเดินนะครับตรงนั้นเนี่ยคือก้อยเนี่ยล้มไปแล้วนะฮะ
แต่ไม่ลงไปดูเขาเลย อ่าแอมกึ่งวิ่งกึ่งเดินแล้วไปที่รถ นะครับ
ไปที่รถนะฮะไม่ได้ลงไปก่อนนะฮะไม่ได้ลงไปนะครับ
แล้วเหมือนกับจะไปขึ้นรถนะฮะ นี่นะฮะ เสร็จแล้ว แอมเดินกลับมาอีกทีหนึ่ง
แอมเดินกลับมาอีกทีนึงนะฮะแต่ตอนนั้นก้อยล้มไปแล้วนะฮะ
แอมเดินกลับมาอีกทีแล้วเดินเลาะไปทางรั้ว ไปดูอะแหละเอาง่าย
ไปเดินตรงรั้วแล้วก็พยายามมองไปที่จุดที่ก้อยเนี่ยล้มอยู่ เนี่ยนะฮะ
คือมันผิดวิสัยที่มันต้องเดินไปชิดรั้วแล้วก็มองลงไป
หลังจากนั้นแอมเดินมาแล้วเดินลงไปข้างล่างนะครับ อืม แอมเดินลงไปข้างล่าง
ไอ้น้ำเมื่อกี้ภาพยังเมื่อกี้ยังไม่จบ น้ำปล่อยภาพเมื่อกี้ก่อนได้ไหม
อ่าแอมเดินลงไปข้างล่างนะครับอะผมบรรยายต่อให้เลยแล้วกันว่าภาพต่อไปมันคืออะไร
แอมเดินลงไปข้างล่างเสร็จปุ๊บแอมเนี่ยนะฮะไปหยิบโทรศัพท์มือถือของก้อย
แล้วเดินกลับขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ช่วยก้อยเลยหลังจากนั้นเนี่ยก็เดินกลับไป
กลับมาอยู่ประมาณหนึ่งถึงสองรอบแล้วก็มองลงไปด้านล่างและพยายามเรียกคนอื่น
บอกว่ามีคนเป็นลมข้างล่างหลังจากนั้นแอมเนี่ยเดินไปขึ้นรถแล้วขับออกไป
นี่คือเหตุการณ์ในวันนั้นทีนี้ถามว่าทำไมคนถึงรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเพื่อนของก้อย
แล้วผู้หญิงคนนี้คือแอมก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าทางญาติญาติเขาประกาศตามหา
แล้วตอนแรกแอมเนี่ยมีคนบอกเลยว่า ไม่ได้ไปจนกระทั่งภาพเนี้ยคือคุณระพีได้มีการได้มีการไปตรวจสอบมา
จนกระทั่งไปเจอแล้วครับว่ามันมีภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านไปผ่านมาแล้วเอาภาพนี้ไปพิสูจน์
กลายเป็นผู้หญิงคนนี้ก็คือแอมนั่นเอง นั่นคือประเด็นที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่นะครับ
หลังจากนั้นไม่มีการขยายผลออกไปนะฮะทำให้พบผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ
คือเรียกว่าหลายรายมีประเด็นที่เสียชีวิตลักษณะเดียวกับทางฝั่งของคุณก้อยเลยนะฮะ
เริ่มจากวันที่สิบสามธันวาคมปีหกสามนะครับคุณฟ้านะครับไปเสียชีวิตอยู่ที่บ้านพักจังหวัดนครปฐมนะฮะ
วันที่ หก มกราคมปี หกสี่ นะครับคุณสุรัตน์ทรทรทรพัฒน์ แกไปเสียอยู่ที่บ้านพักที่ท่ามะกานะครับ
วันที่ สิบ สิงหาคมปี หกห้า ครับนางสาวรจรินนินห้อยนะฮะแกไปเสียชีวิตอยู่นะครับที่ตลาดผักมหาชัย
เสียชีวิตที่บ้านพักที่ชะอำนะครับคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลนะครับ
ที่มีการเอาเงินเนี่ยฝากให้ทางฝั่งของแอมเนี่ยไปปล่อยกู้
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็นัดพบกันเพื่อที่จะมีการชำระเงินกันในวันรุ่งขึ้น
แต่ปรากฏว่าก่อนวันรุ่งขึ้นมีการไปเจอกันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแล้วกลับมาเนี่ย
ปรากฏว่าทางฝั่งของคุณจุ๋มจันทรัฐเสียชีวิตนะฮะ
หลังจากนั้นครับสิบสองกันยายนปีหกห้านะครับนางสาวกนิกาตุลาเดชารักษ์นะครับ
แกไปเสียชีวิตอยู่ที่ปั๊มปตทบริเวณวงเวียนโพธารามที่จังหวัดราชบุรีนะครับ
แล้วหลังจากนั้นครับวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนปีหกห้าครับ
นางสาวผุศดีสามบุญมีนะฮะแกไปเสียชีวิตอยู่ที่บ้านพักอำเภอดอนตูมนะฮะ
แล้วก็วันที่สิบสองมีนาคมปีหกหกครับสุทธิศักดิ์ภูลขวัญนะฮะ
เสียชีวิตอยู่ที่บ้านพักที่อุดรธานีคนนี้มีความสำคัญยังไง
คนนี้คือนายแด้นะครับเป็นบุคคลที่มีความสัมพันธ์เชิงลึกซึ้งนะฮะ
กับทางฝั่งของตัวคุณแอมถามว่าเพราะอะไร
สองคนนี้คบหากันฉันสามีภรรยาครับอยู่กินด้วยกันนะฮะ
แล้วมีการแยกกันอยู่อยู่ช่วงเวลาหนึ่ง
คือทางฝั่งของคุณแด้เนี่ยนะฮะอยู่ที่อุดร นะครับ อุดร
แต่ว่าคุณแอมเนี่ยมาอยู่ที่นครปฐมกาญจนบุรีแล้วก็ราชบุรีเข้าออกอยู่ประมาณแบบนี้
วันเสียชีวิตนะครับคือวันเกิดของคุณแอม
คุณแด้เป็นคนขอให้แอมเนี่ยนะฮะบินไปหาเขาที่อุดร
เพื่อที่จะมีการเลี้ยงกันปรากฏพอไปถึงไปกินข้าวกันก่อนนะฮะ
กินข้าวกันหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าทางฝั่งของแด้เนี่ยนะฮะ
มีอาการหน้ามืดแล้วล้มไปอยู่ที่ร้านอาหาร
มีการเรียกรถพยาบาลมาประถมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาล
จนกระทั่งช่วยเหลือเบื้องต้นได้นะครับตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่ากลับฟื้นคืนขึ้นมา
เพราะว่าตัวเขาเองแข็งแรงแล้วก็มีการให้หยุกให้ยาให้ยาดมอะไรกลับมา
หลังจากนั้นแอมบอกว่าเดี๋ยวฉันขอออกไปเอาเสื้อผ้าก่อนนะที่ซักเอาไว้
ออกไปกลับเข้ามาแอมบอกเลยว่าผัวฉันตายแล้ว

ตายอยู่ในห้องนะฮะคือทางฝั่งของแด้เนี่ยตายอยู่ในห้อง
ตายวันนั้นนะฮะคือแอมเนี่ยใส่ชุดสีเหลือง
แล้วก็นั่งจับมือสามีร้องห่มร้องไห้บอกว่าไม่น่าตายเลย

เสียใจมากปรากฏว่าคืนนั้นเองฮะแอมไม่ได้มีการไปส่งศพ
เพื่อเอาศพกลับมาราชบุรีนะครับเพราะวันนั้นเนี่ย
พอหลังจากที่ทางแด้ตายแล้วได้มีการนำศพแด้เนี่ยนะฮะ
ใส่รถเพื่อนำศพเนี่ยกลับมาราชบุรีแต่ทางฝั่งของแอมไม่ได้กลับมาด้วย
ไม่ได้นั่งรถมากับสามีถามว่าไปไหนเขาไปงานของวันเกิดของตัวเอง
ร่วมกับลูกน้องฮะแล้วก็กินทั้งที่ใส่ชุดสีเหลืองอันนั้นเลย
คือเป็นประเด็นเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายครับ
หลังจากนั้นครับหนึ่งเมษายนปีหกหกนะฮะ
พันตรวจตรีหญิงนิพาแสนจันทร์นะครับเสียชีวิตอยู่ที่หน้าองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ
แล้วก็มารายล่าสุดนะฮะที่เป็นประเด็นขึ้นมาก็คือ
ราชบุรี ล่าสุดมันมีประเด็นที่เกิดขึ้นขึ้นมานะครับเพราะว่าทางฝั่งของทนายของทางคุณแอมเอง
มีการออกมาชี้แจงบอกว่าในมุมคุณแอมเองเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นเท้าแชร์แต่อย่างใด
ล่าสุดเนี่ยมันปรากฏออกมาแล้วนะครับว่ามี ไลน์พูดคุยกันเป็นแชทพูดคุยกันนะครับว่า
ตัวคุณแอมเองเนี่ยนะฮะนี่ฮะ เป็น เท้าแชร์นะครับ เท้าแชร์
ถามว่าเท้าแชร์คืออะไรคือหนึ่งเห็นไหมฮะเท้าจ้า ต้นหนึ่งแสน
ส่งรายห้าวันส่งทุกวันศุกร์ส่งมือมือละหนึ่งหมื่นห้าพันบาท นะฮะ อืมอืม
เปียส่งดอกให้เท้าเนี่ยอั้นดอก สี่พัน แล้วหลังจากนั้นคุณลงมาดูข้างล่างฮะ
หนึ่งเท้าจ้าเท้าจ้าคืออะไรนี่คือแชทซึ่งหัวเนี่ยนะฮะที่ไทยรัฐตัดออก
มันต้องขออภัยด้วยเพราะต้องสงวนเอาไว้แต่จริงแล้วคือแอม
เป็นเท้าแชร์นะครับหลังจากนั้นพี่น้อยผักคุณผู้ชมเห็นไหมฮะรายชื่อที่สอง
น้อยผักเสียชีวิตไปแล้วคาแผงผักนะฮะ หลังจากนั้นพี่นุ้ยต่อรอง
คือพี่นุ้ยตำรวจพี่นุ้ยตำรวจเสียชีวิตไปแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นฮะ
น้องแต๋วหรือน้องแต้วนะฮะคนนี้ยังรอดชีวิตอยู่ครูออส
ครูออสก็เสียชีวิตแล้วนะครับ แล้วน้องมิ้งโชหวยยังเป็นบุคคลที่ตามหาไม่เจอ
ล่าสุดน้องแต้วติดต่อผมมาแล้ว นะครับบอกว่ายังมีชีวิตอยู่ อืม
ตอนนี้เธอไปสมุย นะฮะแล้วเธอบอกเธอโชคดีมากๆที่เธอรอดตายมาได้
นี่นะครับโดยที่ตัวเธอเองก็ยังไม่ถูกประทุษร้ายอะไรนะฮะ
แต่น้องมิ้งโชว์หวยเป็นอีกหนึ่งบุคคลครับที่ตอนนี้ยังตามหาตัวไม่เจอ อืม
ก็คือดูสิก็คือส่วนใหญ่เป็นเท้าแชร์เล่นแชร์กันหมดแล้วตายหมดเลยเหรอ
อยู่ในกรุ๊ป ไม่คงจะเอาเงินแชร์เขาหรือเปล่าไม่รู้นะ
นั่นก็คือที่มาที่ไปที่เรียกว่า มันเป็นประเด็นที่มันกำลังเกิดขึ้นในสังคมนะฮะ
แล้วหลายคนก็จับตามองแล้วก็หลังจากนั้นคุณผู้ชมครับล่าสุดเลยนะฮะ
มีกรณีของหญิงคนหนึ่งนะครับชื่อว่าทรายอันนี้คือรายล่าสุดนะฮะ
เชื่อว่าทรายเนี่ยก็เสียชีวิตเชื่อเป็นคนแรกเลยด้วย

ซายเนี่ยนะครับมีแม่อยู่กำแพงเพชรนะครับ
แล้วก็บอกว่าลูกสาวเนี่ยเสียชีวิตหลังจากเจอแอมได้เพียงแค่วันเดียว
คาใจกับสาเหตุการตายคล้ายกับทุกเคสที่เป็นข่าว
และข้องใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้กับทางฝั่งลูกของเธอได้นะฮะ
คือทางคุณแม่ยังบอกด้วยบอกว่าลูกสาวเนี่ยปกติแล้วจะสนิทสนมกับทางคุณแอมมาก
แอมเนี่ยมักจะมายืมเงินเนี่ยทีละห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นเพื่อไปส่งแชร์
ลูกสาวนี่ก็ให้หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะปรากฏว่าทางฝั่งของทรายนะฮะก็คือมณฑาทิพย์ชาวอินนะฮะ
อายุสามสิบเจ็ดปีเสียชีวิตนะครับเจ็ดกรกฎาคมปีห้าแปดถ้านับจากไทม์ไลน์แล้วนี่คือคนแรก
แสดงว่าห้าแปดโอ้โหเจ็ดปีมาแล้ว สองปี ตอนแรกเรานึกว่า นี่คือคนแรกนะครับ
แต่สองปีภายในสองปีนี้เจ็ดแปดศพนะ
คือเธอเสียชีวิตอยู่ที่กรุงเทพนะฮะ ซึ่งมีอยู่ในนี้ไหมฮะทราย ไม่
ไม่มีนะฮะ อันนี้นี่คือรายใหม่ครับ ไม่มี
เนี่ยนะฮะ เสียชีวิตเจ็ดกรกฎาคมปีห้าแปดนะฮะที่กรุงเทพมหานคร อันนี้คือลายใหม่
สาเหตุการเสียชีวิตนะครับก็มีอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะฮะ
ได้มีการตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วก็ชาปนกิจศพนะครับที่กรุงเทพ
นี่คืออีกหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะครับที่ทางญาติยังคงคาใจอยู่นะฮะ อืม
เนี่ยครับ ทางฝั่งคุณแม่ก็เปิดเผยด้วยนะฮะบอกว่าลูกสาวตนเองเนี่ยไปใช้อยู่ที่กรุงเทพ
มีความสนิทสนมกับแอมนะครับถือเป็นเพื่อนสนิทกันชอบทำบุญด้วยกันครับ แอมเนี่ยก็จะไปด้วยเสม

เนี่ยฮะ คือแอมเดือดร้อนนะครับทางฝั่งลูกสาวตนเองเนี่ยก็จะยื่นมือไปช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เนี่ยฮะ
จนสุดท้ายก็เสียชีวิตในเอาเหมือนกับปุ๊บไปเหมือนกัน

ลักษณะคล้ายกัน อืมล่าสุดนะครับก็ทางบิ๊กโจ๊กเองวันนี้ผมได้มีโอกาสพูดคุยท่านก็บอกเลยบอกว่าเรื่องนี้ ดูแล้วเนี่ยความผิดเนี่ยมีพยานหลักฐาน ครบในมุมของก้อยนะครับส่วนเรื่องของการที่จะมีการขยายคดีไปถึงเรื่องราวของบุคคลอื่นๆไหม
เกินสิบสองแล้วสิ ตอนนี้เชื่อว่าประมาณสิบสอง

มีผู้รอดชีวิตมาหนึ่งคนด้วย
มีผู้รอดชีวิตมาได้หนึ่งคนซึ่งผู้รอดชีวิตเนี่ยบอกว่า
เหมือนกับได้กินอะไรบางอย่างที่ทางคุณแอมให้กินแล้วก็เหมือนกับ
ไม่มี สติ ฟุบไป แล้วหลังจากนั้นก็ไปหาคุณหมอคุณหมอเนี่ยตรวจ แล้วก็ล้างท้อง

ว่ามี สิ่งแปลกปลอมเป็นสารพิษ
แล้วล่าสุดเนี่ยในเลือดของทางคุณก้อยเองศพรายล่าสุดที่เป็นประเด็นเกิดขึ้นเนี่ย
ตรวจสอบแล้วพบสารพิษในเลือดของคุณก้อย
แต่วันนี้เราพูดได้ว่าพบสารพิษก่อนกันแล้วกัน

แอมท้องครับแอมท้องประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้วท้องกับนายแด้เนี่ยแหละฮะ

ชีวิตไปแล้ว ไม่
แล้วก็แฟนที่บอกว่าเป็นแฟนตำรวจก็เลิกลากันมาหลายปีแล้ว
ว่าอย่างนั้นแต่นามสกุลก็ยังไม่ได้เปลี่ยน

เราก็ยังตอบอะไรไม่ได้ว่าข้อเท็จจริงมันคือยังไง
แต่ว่าก็คือคงจะต้องให้ทางฝั่งของตำรวจในนั้นออกมาชี้แจงนะครับ
แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะถูกย้ายแล้ว นะ
ทั้งหมดถ้าสมมุติดูแล้วก็คือคนที่เสียชีวิตก็คือคนที่เล่นแชร์กับนาง
ส่วนใหญ่จะมีประเด็นหลักๆประมาณ สี่ห้า ประเด็น

ก็คือเรื่องของของประสงค์ต่อทรัพย์นะฮะ

เรื่องของรถที่ได้มีการนำเอาไปขายนะฮะ
เรื่องของการลงทุนในการที่เอาเงินให้แอมเนี่ย
ได้มีการไปปล่อยเงินกู้ให้แล้วก็ไม่ได้เงินกลับคืนมา
แล้วหลังจากนั้นคนเหล่านี้เสียชีวิตโดยปริศนา
ดูสิครับคุณผู้ชมครับ เยอะมากนะ
แล้ว วันนี้เพื่อความเป็นธรรมของคุณแอมต้องบอกอย่างนี้นะฮะ

ก็ยังถือว่าเธอเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แต่ว่าเธออาจจะเป็นผู้ต้องหา นะครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแอมก็มีหน้าที่ต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริง

ได้ประกันตัวล่าสุดนี่คือไม่ได้ประกันตัวนะครับ
เพราะว่าด้วยอัตราโทษหรือต่างนานาแล้วก็มีสามีเนี่ยเป็นตำรวจ
ทางฝั่งของทางตำรวจเองก็เกรงว่าจะมีการไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะฮะ
ก็เลยต้องมีการ อายัดเอาไว้คือไม่ให้มีการประกันคัดค้านการประกัน
คนประกันน่ะเนอะโอ้โหขนาดนี้แบบเป็น เชือดนิ่ม
ก็นี่แหละฮะก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วก็มีคนพูดกันถึงขั้นที่ว่า

อันนี้คือต้องบอกก่อนนะเราผมไม่ได้ไปโทษคุณแอมว่าไปทำความผิดจริงหรือไม่จริง

แต่ว่าแค่ตั้งข้อสังเกตหรือความเชื่อมโยง
ถ้ามันมีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลหรือมันไม่ถูกต้อง
ทางฝั่งของทนายคุณแอมเองก็มาชี้แจงได้นะ
มุมของข้อเท็จจริงที่มันกำลังเกิดขึ้น นะฮะ
ที่คุณจะออกมาพูดก็ต้องออกมาพูดให้ชัด
ว่ามันเป็นอย่างไรอย่างเช่นทนายความบอกว่าอ๋อทั้งหมดเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถพิสูจน์ได้มันหาไม่ได้ว่าขวดอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
มันเป็นการขยายผลของตำรวจจนกระทั่งไปจับตัวทางฝั่งคุณแอม
เพราะว่าตำรวจได้มีการไปตรวจสอบนะฮะพบว่าคุณแอมได้มีการนำเอาถุงดำเนี่ยนะฮะ
ใส่ วัสดุบางอย่างอย่างเช่นเป็นขวดยานะครับเป็น เอกสารการตายของคุณแด้นะฮะ
หรือว่า ของบางหย่งบางอย่างเนี่ยใส่ลุงดำแล้วก็ฝากให้กับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งอยู่ในระแวกบ้านของนายแด้เนี่ยแหละฮะ เพื่อเอาไป ทิ้ง นะครับ ทำลาย หลักฐานอันเนี้ย
ปรากฏว่า วัยรุ่นเหล่านั้นเขาก็เห็นแล้วเขาก็แจ้งเบาะแสมาว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เลยไปเช็คได้ว่าอ้าวข้างใน แล้วในนั้นเนี่ยมันก็จะมีขวดขวดหนึ่ง
ซึ่งมันก็ยืนยันไปแล้วว่ามันคือขวดไซยาไนท์ อืม
ส่วนว่าสายไนท์ขวดนั้นจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือไม่
เป็นหน้าที่ของตำรวจ อืม ใช่มันก็จะเป็นแค่ความเชื่อมโยง
ความเชื่อมโยงเท่านั้นนะฮะว่าความน่าจะเป็นหรือการตั้งข้อสงสัย
จากสื่อหรือสังคมส่วนเธอจะบริสุทธิ์จะผิดหรือไม่ผิด
เป็นหน้าที่ของทางศาลต้องเป็นคนตัดสิน อ้าวนะครับประมาณแบบนี้
ยิ่งกว่าหนังอีกเรายังไม่รู้ว่าแต่ละคนตายไงเพราะว่าทุกคนก็คือชวนไปทำบุญ
ล่าสุดคนดีๆอะถือถุงปลาไปปล่อยอะตายคาแบบปล่อยปลาเสร็จแล้วตายอย่างเงี้ย
จริงเธอไม่ได้ชวนไปทำบุญทุกคนนะ อืม เออเป็นบางคนไม่เกือบเป็นบางคนนะฮะ
บางคนก็ไปเสียชีวิตที่องค์พระปฐมเจดีนะครับบางคนก็ตายอยู่ที่แผงผัก
บางคนก็ตายอยู่ในห้องน้ำอย่างเช่นคุณบีนะฮะคุณบีก็คือเป็นผู้เสียชีวิตถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
จากไทม์ไลน์ที่ยังไม่รวมคุณทรายล่าสุดนะเป็นคนที่สอง คุณบีชื่อสุรัตน์นะผมถ้าทำไม่ผิดนะ อืม
คุณบีเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนสนิทนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะคุณบีเนี่ยสุรัตน์เนี่ยเห็นไหม
กาญจนบุรี หก มกราคมปี หกสี่ ถามว่าคนนี้ไปเกี่ยวข้องยังไงกับทางฝั่งคุณแอม
สองคนนี้ก็เป็นเพื่อนกันมาก่อน นะฮะแล้วคุณบีเองเนี่ยวันที่เสียชีวิตนะคือวันที่หกเนี่ย อืม
ออกไปกับคนคนหนึ่งซึ่งขับรถไปรับที่บ้านไม่มีใครรู้ว่าไปกับใคร
จนกระทั่งคุณบีกลับไปถึงบ้านคุณบีเนี่ยเข้าห้องน้ำแล้วไปถ่ายท้องในนั้น
แล้วหลังจากนั้นเสียชีวิตคาคอห่าน มีคนไปพบเข้าก็พยายามช่วยกัน อืม
แต่ปรากฏว่าเสียชีวิตลักษณะที่เสียชีวิตคือปากคล้ำเล็บคล้ำหมดแล้ว นะฮะ
แล้วผิวหนังก็มีรอยคล้ำทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือ
ก็เลยตั้งข้อสงสัยกันว่าเขาออกไปกับใครปรากฏมันมีโทรศัพท์ของคุณบีเนี่ยวางอยู่
ทางฝั่งญาติก็เลยมาเปิดดูปรากฏว่ารูปสุดท้ายเป็นการถ่ายภาพคู่กับคุณแอมในวันที่หก
ที่เขาออกไปวันนั้นเลย แล้วหลังจากนั้นกลับเข้ามาเขาก็เสียชีวิต
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยเป็นความเชื่อมโยงของญาติญาติที่ตอนแรกตั้งข้อสงสัยแต่ไม่ได้ติดใจ
ไม่ได้ติดใจจนกระทั่งมันมีประเด็นของคุณก้อยและเป็นข่าวดังขึ้นมา
ข่าวทั้งหมดที่ญาติได้เห็นก็เลยเอามาผนวกรวมกับสิ่งที่ตัวเองเคยเจอ
ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้ไหมว่าญาติของฉันที่เสียชีวิตแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย
มีความเชื่อมโยงกับทางคุณแอมหรือมันจะเป็นแบบก้อยหรือเปล่า

ซึ่งมันผ่านมาแบบหลายปีมากเนอะ
เพราะเจอแป๊บเดียวไม่ใช่ว่าสักเดือนแล้วค่อยเสียแต่มันกระทันหัน
วันนั้นเลยแต่ก็ยังไปว่าคุณแอมเขาทำไม่ได้หรอก
ตราบใดที่ยังไม่มีการตัดสินของศาลหรือว่าอะไรก็ตาม
เพียงแต่ว่าชีวิตเราคนนึงเราจะไปเจอเพื่อนเราจำนวนกี่คนที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควรด้วยสาเหตุของสุขภาพ
ไม่เกินห้าคนหรอกมั้งที่เรารู้รู้จักหรืออะไรแล้วแต่แต่ว่าคุณแอมเนี่ย
แกมีคนรอบตัวแกที่จากไปแบบนี้เยอะเขาก็เลยไปเชื่อมโยง
แบบปริศนา ใช้คำว่าปริศนา ใช่
คือจะบอกว่าปริศนาไหม ก็คงไม่ได้ปริศนาลักษณะว่าการจากไปแบบ
ทำไมมันลักษณะมันคล้ายกันได้ขนาดนี้อย่างเงี้ยเนาะ แต่ถามว่าถ้ามีสาร
แปลก ต้องใช้ว่าจากไปแบบแปลกๆแต่วันนี้โอเค มันก็อยู่ตัวเนอะ
เชื่ออย่างหนึ่งว่าทุกคนมีคำตอบในใจอยู่แล้วล่ะ
แต่เราก็ต้องรอฟังว่าเขาแถลงออกมายังไง
เพราะวันนี้บิ๊กโจ๊กเป็นคนออกมาพูดเองนะ

แต่หลังจากสิบสองก็ต้องดูอีกนะว่ามีอะไร

ของลูกที่อยู่ในท้องของทางฝั่งคุณแอมเนี่ย
นะฮะก็คือเราได้รับการยืนยันจากทางเพื่อนของคุณแด้เอง

ว่าแอมเนี่ยเป็นคนไปบอกเองว่า

แล้วก็คิดว่าจะเชิญคุณแอมเนี่ยมาที่อุดร

อ๋อก็คือเหมือนจะเลี้ยงดูเพราะ จะเลี้ยงวันเกิด

ขอให้มีความสุขมากนะพี่
วันเดียวกันกับวันที่คุณแด้เสียชีวิตนะครับ
แล้วชุดที่คุณแอมใส่อยู่
ก็คือชุดที่ใส่อยู่ในตอนที่

รวมถึงทางฝั่งเพื่อนของคุณแด้เอง
ตั้งข้อสงสัยเอาไว้ว่า
ทำไมในเมื่อเป็นผัวเมียเรารักกันขนาดนั้น

แล้วทำไมแอมถึงไม่มีการ
นั่งรถไปส่งศพผัวที่ราชบุรี
แต่ทำไมฉะไหนเลยถึงกลับไปเลี้ยงฉลอง
แล้วมีความสุขได้ในวันที่ผัวตาย

ช่วงนี้ถึงขั้นเดี๋ยวจะมีร่างทรงไปเข้าทรงลินหุ้ย

เอาใหม่สิเบอร์ สิจ้าใครที่อยู่ปลายสาย

ฮะแต่เราขายกันมากกว่านี้จะหมดเวลาทั้งรายการแล้ว โอเคพักสักครู่ โอ้แต่

เดี๋ยวยังมีเรื่องราวที่คุณอุ๋ยเขาส่งมาให้อีกนะ

กลายเป็นดราม่าที่ถูกพูดถึงกันเยอะมากนะฮะเมื่อเฉลิมศรียูทูบเบอร์ชื่อดังเนี่ย
คุณคุณเอาอันนั้นก่อนได้ไหมเมื่อกี้ที่ที่ทาง ทางคุณคุณอุ๋ยจะได้ต่อเนื่องทีเดียว เอาเอาไงก่อน
โอเคโอเค เพราะมันมีเรื่องของของรองภูมิกับ
คือเราหลายคนยังติดตามสำหรับข่าวของแอมเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดเนี่ย ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย
เขารายงานว่าช่วงดึกวันที่ยี่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
พนักงานสอบสวนเขาก็เชิญอดีตสามี ของผู้ต้องหา
ก็คือแอมเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นนายตำรวจ
ระดับรองผู้กำกับเนี่ยให้ปากคำ
เมืองต้นทราบว่าทั้งสองคนเนี่ยจดทะเบียนหย่าไปแล้วคุณหนุ่ม
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะแต่ก็ยังไปมาหาสู่กันบ้าง
เพราะว่ามีบุตรร่วมกันก็คือมีลูกด้วยกันเนี่ยแหละ
เขาก็เลยสอบสวนเขาทราบว่าที่ผ่านมาเนี่ย
นางสารารัฐเนี่ย ไม่ได้ทำอาชีพหรือไม่ได้มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง
แต่แปลกอยู่อย่างหนึ่งมีเงินใช้มีเงินใช้มาตลอดเลย
มีเงินใช้ตลอดเลยโดยที่อดีตสามีเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าไปเอาเงินมาจากที่ไหน
แต่ก่อนหน้าที่จะแยกทางกันเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ย
ยังขอให้อดีตสามีเนี่ยเฮ้ยไปกู้เงินสวัสดิการมาให้หน่อยสิ
กู้มาสองครั้งนะเงินที่กู้เนี่ยรวมกว่าสองล้านบาทนะครับ
โดยปล่อยให้เป็นภาระของอดีตสามีคนเดียวเลยในการชดใช้
นอกจากนี้เขาก็สืบสวนไปอีก
การสืบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยยังพบว่าผู้ต้องหาเนี่ย
มักอาศัยความเป็นภรรยาของตำรวจก็คือไปแอบอ้างตัวเอง
เป็นเมียตำรวจนะเป็นเมียรองผู้กำกับนะนะ
แฝงตัวเข้าไปอยู่ในวงการต่างแล้วก็สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้จะทำคือ
ชักชวนผู้อื่นเนี่ยร่วมทำบุญ คือเอาบุญเนี่ยมาบังหน้านะฮะ
หรือร่วมเล่นแชร์อันนี้เราก็จะเห็นว่าที่มีข่าวนำเสนอกันเนี่ย
จึงทำให้รู้ว่าสถานภาพการเงินของเหยื่อเนี่ย
ก่อนจะวางแผนหลอกล่อตัวไปก่อเหตุเนี่ย
ซึ่งในทุกคดีโทรศัพท์มือถือของผู้ตายทุกคนนะ
ทำให้ไม่มีหลักฐานในการติดต่อระหว่างพูดคุยระหว่างคนสองฝ่าย
ก็ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ย

ก็เข้ามาตรวจเก็บหลักฐานภายในรถนะฮะ

ก็คือเป็นรถก่อนที่แบบว่าเขาจะถูกจับตัวคือเขาใช้รถคันนี้
ก็เลยมีการเข้าไปตรวจสอบเรื่องของหลักฐานต่างภายในรถด้วยวันนี้
นะฮะก็ว่ากันไปอันนี้คือล่าสุด
เดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ
พี่ว่าพี่ต้องเบรกแล้วเดี๋ยวกลับมาค่อยดราม่าได้ไหม
เดี๋ยวมาเล่าเรื่องคุณนิสามณีต่อ
เบรกเนาะ เบรกก่อนฮะเดี๋ยวกลับมาฮะ เบรกก่อนแม่
กลายเป็นดราม่านะฮะที่ถูกพูดถึงมากเมื่อเฉลิมศรี
ซึ่งช่วงหนึ่งเนี่ยนัทนิสามณีก็ได้พูดคำว่า
อยากกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาระเบิดออกมา
ซึ่งมันอาจจะเป็นคำพูดของพวกเราอะนึกออกปะล่ะ
ทำให้เพื่อนร่วมทริปเนี่ยอย่างเอิร์กชาลิสาก็ได้กล่าวเฮ้ย

คือมีการพูดแต่ว่าอย่าพูดคำว่าระเบิดเนี่ยเขาห้ามพูด
ด้วยความที่นางขี้เล่นอะเล่นกันไปเล่นกันมาเพราะสนิทสนมหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ยิ่งพูดต่อเหมือนเพื่อนยิ่งห้ามยิ่งยุอะ
ก็เลยเอาพูดใหญ่พูดเป็นเรื่องเป็นราวไปเลย
เอิร์กเนี่ยมีสีหน้าที่จริงจังเพราะว่าพี่นัทกำลังล้อเล่นกับระบบนะ
ทำเป็นเล่นนะทำเป็นล้อเล่นพลิกลิ้นพลิกแพงนะระวังนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตังปรากฏนัทสามณีก็ไม่หยุดก็ไม่หยุดนะ
แล้วก็ถามต่อว่าเอิร์กแต่งตัวเปรี้ยวระเบิดเอาอีก
คือจากลูกชิ้นระเบิดก๋วเตี๋ลูกชิ้นระเบิดกลายเป็นแต่งตัวเปรี้ยวระเบิด
อันนี้ได้ไหม หลังจากนั้นปุ๊บชาวเน็ตก็เข้ามาแห่คอมเมนต์
เพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ควรเอามาพูดล้อเล่น
จากกรณีดังกล่าวเนี่ยทางทีมงานก็ได้รวบรวมคำต้องห้ามในสนามบินนะ
ใช้ว่าเป็นคำต้องห้ามในสนามบินเลยนะแล้วก็บนเครื่องบินเนี่ย
ซึ่งเว็บไซต์ท่าอากาศยานไทยเนี่ยก็เผยแพร่ข้อมูลเอาไว้ว่า
คำที่ไม่ควรพูดในท่าอากาศยานหนึ่งระเบิดหรือบอม
ปืนสามอาวุธสี่วัตถุอันตราย
ห้า โรคระบาดร้ายแรง
หกอันนี้ก็เซนสทีฟการก่อการร้ายนะครับ
แล้วก็คำพูดการกระทำเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่พิจารณาว่า

ว่าก่อความน่ารำคาญหรืออาจจะเป็นภัย
ซึ่งบางทีหลายคนอาจจะต้องเดือดร้อนอะ
ถ้ามุติมีเขาเฮ้ยระเบิดปุ๊บอาจจะต้องปิด
อาจจะต้องทำให้เครื่องบินดีลงดีเลกันได้
ที่มีคำพูดเมื่อกี้เครื่องบินกำลังจะตกเนี่ยเขาไม่ให้พูด ไม่พูด

เพราะคำพูดคำนึงเพื่อความปลอดภัยของทั้งสนามบิน
เขาต้องเช็คหมดเลยเพราะฉะนั้นไอ้คำพูดคำว่าระบุระเบิดเนี่ย
มันอาจจะทำให้ไฟล์ทที่เป็นร้อยไฟล์ทเนี่ย กระทบหมดเลย
เพราะมันจะต้องหาระบงระเบิดหรืออะไรกันอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นการใช้สนามบินเนี่ยผู้ที่เข้าใช้บริการหลากหลายเนี่ย
ต้องห้ามพูดคำเหล่านี้ฮะมันมีโทษนะครับเขาบอกว่ามีโทษ
ทางกฎหมายเด็ดขาดฝ่าฝืนเนี่ยต้องจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือปรับไม่เกินสองแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
การกระทำนั้นเป็นเหตุให้เกิดอันตรายต่ออากาศยานในระหว่างบินเนี่ย
ต้องโทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงสิบห้าปีปรับตั้งแต่สองแสนถึงหกแสนเลยนะ
แค่บอกเฮ้ยมีคนเอาระเบิดไปใส่หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะต้องเช็คหมดเพื่อความปลอดภัยอะ
ใช่ไหมล่ะแต่อันนี้เหมือนกับว่านางก็โดนทัวร์ลงเยอะเหมือนกันว่า
เพื่อนก็เตือนแล้วทำไมยิ่งพูดยิ่งยุ ยิ่งยุยิ่งทำอะไรอย่างเงี้ย
เนาะก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวไป นะนัทนิสามณีวันนี้คนพูดถึงเยอะ
โอเคพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
เอาละ ไปดูไทยรัฐนิวโชว์กันเราเชื่อว่าคนยังติดตามข่าวแอมกัน
ซึ่งเดี๋ยวคุณอุ๋ยเขาจะสรุปให้เราฟัง ต้องดูนะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าอันเนี้ย
มันเป็นข่าวประวัติศาสตร์นะ ถ้ามันเป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดนะ
ตามที่มีการตั้งข้อสงสัยและตั้งข้อสังเกตนะครับ มันเป็นคดีประวัติศาสตร์นะ
ไม่ใช่และอีกอย่างทำให้เรารู้ว่าไงรู้ไหมอย่าไว้ใจใครเลย

ข่าวนี้จะบอกว่าเราไว้ใจเพราะแต่ละคนเนี่ยบางคนเป็นเพื่อนกันมาสิบสิบปียังฆ่ากันลงอะ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันก่อนครบทรงชาติครับวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ